กลับมาดูที่ลำปางบ้านเรากันหน่อยนะคะตำรวจทำดีต้องชมแล้วก็เชื่อว่าหลายคนน่าจะได้เห็นคลิปกันแล้วนะ
กรณีที่ตำรวจลำปางซึ่งก็ปฏิบัติหน้าที่อยู่หน้าโรงเรียนคอยโบกรถดูแลการจราจรตามปกตินี่แหละค่ะ
แต่ปรากฏว่ามีมอเตอร์ไซค์ขี่มาผ่านหน้าโรงเรียนแล้วก็เกือบชนน้องที่กำลังจะข้ามถนน
แต่ตำรวจท่านนี้ค่ะเอาตัวเองไปขวางจนตัวเองได้รับบาดเจ็บ
ล่าสุดนะคะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าก็ได้มอบโล่เพื่อเป็นขวัญแล้วก็กำลังใจให้ด้วยเนี่ยนะคะคุณทัศนัย
เห็นไหมคะ ตัวจริงค่ะ นี่คือฮีโร่ตัวจริง ฮีโร่นอกจอทีวีไม่ต้องอาศัยซุปเปอร์ฮีโร่ในภาพยนตร์เลยนะ
อืมทำดีต้องชมนะคะเนี่ยนะคะล่าสุดค่ะพลตำรวจโทพูนทรัพย์
ก็เป็นประธานมอบโล่ให้กับตำรวจที่มีผลงานดีเด่น
หนึ่งในนั้นก็ปรากฏชื่อของร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์แหลมคม
เป็นรองสารวัตรงานจราจรสพเมืองลำปาง
ค่ะก็เนี่ยนะคะตามคลิปเลย ตำรวจท่านนี้เนี่ยนะคะในวงกลมสีแดง ครับ
ใช้ตัวเองเข้าปกป้องช่วยเหลือเด็กนักเรียนไม่ให้ถูกรถจักรยานยนต์ที่ขับมาเนี่ยนะคะชนค่ะ
เหตุการณ์นี้ทำให้ร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย

ซึ่งภาพนี้ก็ไปปรากฏตามสื่อสังคมออนไลน์
จนหลายคนเนี่ยโอ้โหยกย่องเลยนะคะ
ใช่ครับคือเหมือนกระโดดคว้ารถจักรยานยนต์เอาไว้
แล้วก็ผลักตัวน้องออกไปตัวเองไปขวางก็เลยโดนรถเฉียวชนไป
พลตำรวจโทภูลทรัพย์ประเสริฐศักดิ์ก็กล่าวชื่นชมและสอบถาม
ร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์ด้วยความห่วงใยถึงอาการบาดเจ็บ
พร้อมกับกล่าวขอบคุณที่ทำหน้าที่ปกป้องคุ้มภัยประชาชน
โดยไม่คำนึงถึงชีวิตของตนเองในครั้งนี้ครับ
นับเป็นแบบอย่างที่ดีควรจะยกย่อง
แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีของข้าราชการตำรวจไทย
ด้านร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์แหลมคมเปิดเผยว่า
ตนเองรู้สึกภูมิใจครับที่ได้รับโลก
วันเกิดเหตุครับเด็กกำลังจะเดินข้ามถนน
และเห็นรถจักรยานยนต์กำลังขี่ผ่านมา

ตัดสินใจชั่ววินาทีเข้าไปขวางรถเอาไว้ก่อน
สุดท้ายสามารถช่วยเด็กเอาไว้ได้ครับ
แกลงมาก็เดินออกมาเลยครับ

ไม่หยุดแน่ พอดีรถมาพอดี

ต้องตัดสินใจวิ่งเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยครับ
ครับที่ที่ที่เด็กไม่เป็นไร ทั้งคนขับแล้วก็คนข้าม ภูมิใจครับแต่ดีใจแต่ก็ ที่สำคัญ
แม่ฟังแล้วแบบตื้นตันชื่นชมจริงฮะ

ค่ะตำรวจบอกว่าไม่ได้เป็นห่วงตัวเองหรอก
ก็เป็นห่วงนักเรียนที่อาจจะโดนรถชน
เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองของน้อง

ตำรวจท่านนี้ก็คือร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์

เป็นรองสารวัตรจราจรสพเมืองลำปางเนี่ยนะคะ

ก็ทำงานด้านนี้มา ยี่สิบห้า ปีแล้ว
ก็ไม่คิดว่าเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องเป็นข่าว

ต้องขอบคุณด้วยที่มาให้กำลังใจตัวเองค่ะ